เพราะว่ารถทัวร์วิ่งเส้นทางสายอีสาน
ปรากฏอยู่เกิดเพลิงไหม้
ผู้โดยสารครึ่งร้อยคุณต้องหนีตายออกมาจากรถ
เป็นช่วงเวลาที่เพลิงมันลุกไหม้ขึ้น

ส่วนด้านหน้าไฟลุกโหมกระหน่ำแล้วนะครับ

หนีตายออกมาจากรถได้ทันหรือไม่ฮะ
รถทัวร์โดยสารสายกรุงเทพกระนวลบ้านแพงทะเบียน หนึ่งห้า
กรุงเทพมนครนะครับจอดเข้าข้างทางริมถนนมิตรภาพ
โดยที่ท้ายรถก็มีควันพวยพุ่งออกมาแบบนี้
กลางรถก็มีไฟพวยพุ่งออกมานะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้านี้เองนะฮะ
ตำรวจสภศรีดาประสานกู้ชีพกู้ภัยร่วมตรวจสอบ

โดยรถคันนี้มีผู้โดยสารนั่งมาทั้งหมด สี่สิบหก คนก็ครึ่งร้อยแล้วนะฮะ
พร้อมด้วยคนขับและพนักงานต้อนรับ
ต่างคนต่างหนีตายเอาชีวิตรอดลงมาจากรถ

ก่อนที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจะรีบช่วยกันฉีดน้ำสกัดเพลิง

ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีถึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้ามืดนะฮะ
สอบถามคนขับรถทัวร์คันนี้ก็ให้ข้อมูลแบบนี้ครับ
บอกว่าขับรถออกมาจากบขศขอนแก่นเวลาประมาณสี่ทุ่มสี่สิบห้านาที

จู่สังเกตเห็นเพลิงลุกไหม้บริเวณด้านท้ายรถ
โดยไม่ทราบสาเหตุตอนนั้นมองกระจกไปโอ้โหตกใจเหมือนกันนะครับ
รีบจอดเข้าข้างทางแจ้งผู้โดยสารด่วนให้รีบลงจากรถ
ก่อนที่ทุกคนจะลงจากรถ ได้อย่างปลอดภัยนะคุณนะ อืม ค่ะ
เหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจและพิสูจน์หลักฐานจะได้ตรวจสอบรถคันนี้อีกครั้ง
เพื่อหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ที่ชัดเจนต่อไปนะฮะ
ส่วนผู้โดยสารเองนะฮะก็มีบริษัทขนส่งเนี่ย
นำผู้โดยสารไปส่งถึงจุดหมายปลายทางที่กรุงเทพมหานครนะครับ ค่ะ